ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปหาอะไรอร่อย

ร้านโดนวันนี้ที่ขอนแก่นนะคะบอกเลยว่าต้องมาร้านนี้โจ๊กจับบัตรคิวหรือชื่อเต็มๆก็คือร้านโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นบัตรคิว ขายมา หลาย สิบ ปี ถูกต้องค่ะคุณ ขายอยู่ที่หน้า อ๋อเรียก สั้นๆก็ได้ โจ๊ก จั๊บบัตร คิว
ถนนหน้าเมืองนะคะหน้าตลาดบางลำพูขอนแก่นเห็นคนมุงเยอะแบบนี้มาต่อคิวจริงๆนะคุณโดยเฉพาะหัวค่ำเนี่ยร้าน
เปิดใหม่โอ้ยเยอะชนิดที่ว่าจดรายการอาหารไม่หวาดไม่ไหวกันเลยนะคะต้องทำบัตร
คิวขึ้นมาใครจะมาสั่งอาหารใส่ถุงกลับบ้านต้องรับบัตรคิวก่อนนะคะ
ถึงเวลาก็จะมาเรียกสอบถามว่าจะเอาอะไรกันบ้าง
มาดูทีเด็ดของร้านนี้กันดีกว่า
มีอยู่แค่สามเมนูเท่านั้นแต่คนเยอะมาก

หม้อใหญ่แบบนี้คุณวางเรียงกันบนรถเข็น
หม้อแรกต้มเส้นนะคะเป็นสูตรเวียดนาม
ที่เส้นเหนียวนุ่มดูดซับน้ำซุปสีเข้มรสชาติ
หวานหอมอร่อยแต่เส้นไม่เละนะ

ถูกต้องเครื่องเคียงในชามก็มีขาไก่เลือดหมูยอไข่ลวกนั่นเอง

หม้อที่สองก๋วยจับเวียดนามค่ะ
เครื่องเคียงก็จะมีหมูยอซี่โครงหมูและไข่ลวกนะคะ
นี่นี่ก๋วยจับเวียดนามแต่เมื่อกี้ต้มเส้นเหรอ?
ต้มเส้นเวียดนามไม่เหมือนกันค่ะคุณมาดูหม้อสุดท้ายกันบ้าง
โจ๊กไก่สับก็จะมีการเพิ่มหมูยอหรือว่าไข่ลวกอะไรอย่างนี้
แล้วแต่คนชอบก็สั่งเพิ่มกันได้
ราคาก็ไม่แพงคุณผู้ชมอย่างที่เราขึ้นให้ดูตามภาพเลย
บาท สี่สิบ บาท หรือใครเพิ่มไข่เพิ่มอะไรก็เพิ่มไปอีก ห้า บาท
เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านเขาบอกกันหน่อยว่าร้านนี้
ขายดิบขายดีขนาดไหนเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
เปิดขายมาประมาณ ยี่สิบหก ปีครับ ได้สูตรเริ่มต้นมาจากยายครับ
ทำไว้ทานในครอบครัวครับจากนั้นพ่อก็เริ่มเรียนรู้สูตรจากยาย
แล้วก็เริ่มมาขายช่วงแรกยังไม่มีบัตรคิวนะครับ
บัตรคิวก็อาจจะมีตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบหรือหนึ่งถึงร้อยก็ได้ครับ
แต่ส่วนใส่ถ้วยนี้สามารถสั่งได้เลยก็จะเป็นคิวถ้วยต่างหากครับ
ร้านโจ๊กก๋วยจับต้มเส้นบัตรคิวนะครับ
เปิดขายตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงตีสี่นะครับ

ขอเชิญแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกท่านนะครับ
แวะมาจังหวัดขอนแก่นและมาชิมที่ร้านเราด้วยนะครับ
ร้านโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นบัตรคิวครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมร้านเปิดหนึ่งทุ่มถึงตีสี่ไปตอนนี้ไม่ได้กิน
เดี๋ยวรอหน่อยรอหน่อยดึกค่อยไปทานกันนะครับ
มีสามอย่างนะ มี โจ๊ก อ่า หิวแล้ว โจ๊ก จับต้มเส้น
ก็ว่ากันไปใครชอบแบบไหนก็ไปสั่งกันได้นะครับ
ช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกข้อความไลน์เลย
ส่งกันมาเยอะมากเลยใช่แล้วขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับตลอดข่าวเช้านี้ลาหนึ่งวัน
ไม่เจอกันนะคะคุณเดี๋ยวมาเจอกันวันอังคาร
เวลาเดิมแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ทิ้งท้ายวันนี้นะครับกับตลอดข่าวสุดสัปดาห์
ธรรมชาติที่จังหวัดสกลนคร ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะ